บ้านไหนมีต้นมะขามเทศต้องเป็นบ้านที่มีพื้นที่หน่อย
อาจจะ ต้องอยู่ต่างจังหวัดหน่อย ต้นมะขามเทศบ้านคุณใหญ่ไหมเออครับ
แต่ต้นมะขามเทศที่นี่ใหญ่ผัวเมียนอนอยู่ในกระต๊อบ
ฟ้าผ่าปั้งมันลงต้นมะขามเทศก่อนแล้วต้นมะขามเทศยังใหญ่
หักรอมหักแล้วทับลงที่กระต๊อบผัววิ่งจู๊ด
เมียวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งสะดุด
ครับ เอ้า โอ้ยโดนทับโอ้ โอ้ย เจ็บ
ไอ้ความใหญ่ความหนักที่ทับแล้วต้นมะขามเทศ
ถ้าผมจำได้จำไม่ผิดนะเด็กเนี่ย
กิ่งมันมันมีหนามอะครับโอ้โหนี่เอาออกมาครับ

ช่วยกันดึงนะครับนี่คือนางสาวสายทองโป๊ะแสงอายุสามสิบแปดปีออกจากซากกระท่อมกระต๊อบเนี่ย
โอดร้องโอยด้วยความเจ็บปวด พี่เบิร์ตคือมันไม่ใช่แค่ต้นมะขามเทศอย่างเดียว
มันยังมีเมื่อกี้เป็นเหมือนสังกษีพวกหลังคงหลังคาของกระต๊อบน่ะใช่ ไหมเออ อ่าก็ มันพังลงมาด้วยไงน้ำแข็ง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับทับเธอนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยขุนศรีตะบนท่าพี่เลี้ยง
อำเภอเมืองสุพรรณบุรีดูด้วยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บจุกจุกจุก
เมื่อวานนี้ครับอาสาสมัครมูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณบุรี ไปช่วยสามีภรรยาคู่นี้
สูงกว่าสามสิบเมตรลองคิดดูเงยหน้าขึ้นไปสามสิบเมตรอะหักโค้นลงมาทับนะฮะ
ทำให้นางสาวสายทองนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับจากการถูกกิ่งมะขามเทศที่หักลงมา
ทับหลังคากระท่อมกระต๊อบแล้วก็ทับลงมาอีกที่ตัวเธอ
ใช้เวลาอยู่สักประมาณยี่สิบนาทีเรื่อยก่อน
เลื่อยเอ่ยตัดกิ่งไม้เอ่ย

ขาทั้งสองข้างเนี่ยนะครับเจ็บแล้วก็จุกจุกหน้าอก

นายพงศกรมีทองคำอายุสามสิบหกปี
สามีของผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่า
ตอนเกิดเหตุผมก็หลับอยู่กันทั้งคู่แหละ
ผมมาสะดุ้งได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ก่อน
ตอนแรกไม่รู้ว่าเสียงอะไรแต่รู้ว่าเสียงดังมาก

ต้นมะขามเทศมันหักลงมาทับทับกระต๊อบ
กระต๊อบเสร็จปั๊บก็ปลุกเมียวิ่งหนีนะ
ผมเนี่ยออกตัวก่อนเมียออกตัวตามสะดุดล้มอยู่หน้าประตู
คนนี้สามีแล้วแล้วเมียเป็นไง
ตอนนี้ผ่าตัดอาการปลอดภัยแล้ว
ชาวบ้านเล่าบอกว่าไอ้ก่อนที่ต้นมะขามเทศจะหัก

ฟ้ามันผ่า ฟ้ามันผ่าแล้วน่าจะผ่าลงต้นมะขามเทศนี่แหละ

โอ้โหเนี่ยนะหลับอยู่นะ